ใช่เหมือนที่ตอนเด็กไงคุณแม่ก็พาเราไปสวนสัตว์ใช่ไหม
พอวันแม่ทันทีอ้าวพาแม่ไปดูสวนสัตว์

เพราะว่าที่นี่คุณผู้ชมค่ะเขามีลูกข้างห้าสี
ใหม่ล่าสุดออกมาพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้ว
หน้าตามันเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
อย่าหยุด

ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าจะเป็นท่าทางของลิงแล้วแบบนี้

ลูกข้างไงลูกข้างห้า
จริงบางคนบอกเฮ้ยลูกข้างอะไรทำไมมันไม่หมุนเลย
มันไม่ใช่ลูกห่างไหม ลูกข้างนี่คือลูกข้าง
สีคุณ ผมก็นึกว่าลูกข่าง ลูกข่างเป็นอย่างนี้ ติว
ลูกข้าง ลูกข้างแล้วก็ไม่ใช่ลูกข้างธรรมดาลูกข้างห้าสี
เดี๋ยวคุณชนะคอยนับเลยนะว่าห้าสีที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง

หน้าผากนี่แหละมีสีเทาดำออกแดง

สีที่หนวดก็มี
ก็จะมีต่างกันไปแล้วก็หางรวมถึงก้นจะมีสีขาว
ส่วนตัวและหัวจะมีสีเทานี่เห็นไหมมันมีความสวยงามตามธรรมชาติ
แล้วที่สำคัญนะเป็นสัตว์ป่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์แล้ว
แต่มันน่าดีใจที่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้
ก็คือที่สวนสัตว์เขาเขียว
พูดก็พูดไปนะคนก็เลยแบบว่าแห่แหนไป happy birthday น้องเขาไง
ที่สวนสัตว์แห่งนี้นะคะเขามีตัวพ่อกับตัวแม่มันอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ตัวพ่อมีชื่อว่าพ่อมะขามอายุสิบสี่ปี
ส่วนตัวแม่ชื่อว่าชมพู่สิบสี่ปีเหมือนกัน
เขาก็เลยตกลงโปรงใจกันว่าหาสมาชิกเพิ่มแล้วกันนะพ่อนะ
ก็เลยได้กำเนิดลูกข้างตัวน้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเป็นเพศผู้นะคะ
แล้วทางสวนสัตว์เขาเขียวตอนนี้
เขาก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับเจ้าตัวน้อยตัวนี้เลย

สำหรับสวนสัตว์เขาเขียวที่มีสมาชิกใหม่ขึ้นมา
สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์ดี
แถมยังซุกซนปีนป่ายตามกิ่งไม้ไปตามที่ที่อยากเล่น

ตัวมันเล็กน่ารักดีนะตอนนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหม

เพราะว่าพ่อชื่อมะขามแม่ชื่อชมพู่

หรือจะชื่อใบสารแหน่ไหมจะได้เหมือนเป็นน้องดิฉันนะ

ใบตองคู่กับใบสละแหน่
ดีชุ่มใจดีนะ

แต่ว่าเอาอย่างนี้ใครที่อยากจะไปเห็นน้องลูกข้างห้าสีตัวเป็น
เป็นตาแป๋วแบบนี้แล้วก็ไปตั้งชื่อให้กับน้องเขานะคะ
พาคุณแม่ไปค่ะไปชมความน่ารักของมันได้นะคะ
ที่บริเวณสวนแสดงมหัศจรรย์สัตว์โลกสวนสัตว์เขาเขียว
ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปแล้วอย่าไปมือเปล่าแล้วเปลือยคุณเอามือถือไป
ให้คุณแม่ยืนกับน้องลูกข้างแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จแล้วยังไงต่อก็ส่งมาอวดเราด้วย
ว่าไปเที่ยวมาแล้วจริงนะได้พาคุณแม่ไปใช้เวลาในช่วงวันหยุดพักผ่อน
เติมความสุขให้กับคุณแม่นะคะแล้วก็ไปดูความน่ารักของเขาด้วย
แม่ไปสวนสัตว์เนาะคือแม่ผมก็ชอบไปนะ

ไปดูรถถงรถถังวันแม่พาไปดูรถถัง

พาไปนั่งเก้าอี้นายกไม่ยอมลุกร้องกระจองงองแง
ไม่ยอมกลับบ้าน บางทีต้องซื้อลูกโป่งให้

ก็ยังไม่หาย อยากจะขึ้นเครื่องบินแล้วต้องทำยังไง
พาไปขึ้นเครื่องบินอีกแล้วไปดูเรือไหมเรือรบ
อุ้ยเรือลบไม่ดูชอบดูเรือดำน้ำ
นั่นแม่หรือคุณคะ กับเด็ก นั่นสิแซวเล่น
เล่นแซวเล่นไปมีลูกข้างห้าสีนะแต่ผมมาสีเดียวเลย

สีเขียวเพราะใจดวงนี้รักไทยรัฐทีวีสีเขียวเท่านั้น